ก่อนตอนนี้เป็นสาวแล้วก็แซ่บมากด้วยค่ะ
สำหรับปันปันสุทัศตาขาวออร่ากระแทกตาแตกมานี่เลยค่ะ

บอกเลยว่าปันมีอ่อนโยนอีกต่อไป

เสิร์ฟความร้อนมาตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่แล้วเลย
กับชุดว่ายน้ำแบบวันพีชสีดำเต็มตัว
แต่ว่าขอเว้าอกแบบสับลึกไว้หน่อยนะจ๊ะ
เห็นได้คำเดียวเห็นแล้วพูดได้คำเดียวเลย
บอกเลยว่าปันจะไม่อ่อนโยนอีกต่อไป

บรรดาตัวแม่แซ่บในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์
วยยศความเผ็ดร้อนให้ลูกสาวปันกันเพียบเลยนะคะ

ถูกใจคุณไหมคะลองเอฟกันดูไหมอะเออเนี่ย
ใบเตยอาสยามบอกสวยจังเลยลูกสาว
แต่ละคนบอกว่าถูกใจลุคนี้ของน้องปันมากคุณค่ะ
และไปทะเลทั้งทีค่ะมีเหรอเขาจะเอาไปชุดเดียว
ปันเลยเสิร์ฟให้อีกหนึ่งชุดเป็นไง
สีสันสดใสมีวิธีการใส่ชุดให้ด้วยขนลุกนะฮะ
ที่สำคัญคือชุดนี้ตัวเล็กมาก
ยิ่งอยู่ในร่างสุดเฟิร์มของน้องปันบอกได้คำเดียวว่าเลิศเออ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้พวกเรารู้ว่าสิ่งที่สดใสกว่าท้องฟ้า
ก็คือปันนี่แหละค่ะคุณพี่นะคะ

รวมไปถึงผลงานในรูปแบบใหม่
ก็จะเตรียมมีออกมาให้ได้ติดตามกันด้วย
ไม่รู้ว่าแซ่บตามผู้จัดการคนใหม่เขาหรือเปล่าไง

มีม่านไหมเดี๋ยวเราจะแบบใส่บิกินี่แล้วเปิดม่าน อันนี้แปลงนะคะ